รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เตรียมที่จะเอาผิดกับบุคคลที่ไปเขียนข้อความโฆษณา
รีสอร์ทกลางทะเลบนเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูล

พบว่าไม่มีจริงครับแล้วก็ทำให้มีบุคคลได้รับความเสียหายครับ
ออนไลน์ได้แชร์ภาพรีสอร์ทกลางทะเลบนเกาะหลีเป๊ะนะครับ
ภายในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะตรุเตาจังหวัดสตูน
โดยมีข้อความอ้างว่าเป็นรีสอร์ทกลางน้ำที่แรกและก็ที่เดียวของไทย
ที่ได้รับการอนุมัติให้สร้างโดยรัฐมนตรีว่าการ

และรองนายกเทศมนตรีเมืองสตูน
จากนี้ยังระบุอีกนะครับว่ารีสอร์ทแห่งนี้ตอบรับการท่องเที่ยว
คล้ายกับไปเที่ยวที่เมาดีฟ

เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
พร้อมระบุราคาเข้าพักเพียง ห้าพันห้าร้อย บาทต่อคืน
จึงมีผู้สนใจแล้วก็จองเป็นจำนวนมาก
ให้ยอดจองเต็มไปจนถึงต้นปี สองพันห้าร้อย
ถึงแม้จะผ่านไปแค่ สาม วันเท่านั้นนะครับ
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้สอบถาม

รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ซึ่งก็ได้ยืนยันนะครับว่าไม่เป็นความจริง

จากนี้ก็จะประสานไปยังตำรวจกองบังคับการปราบปราม
กระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ให้ตรวจสอบหาแหล่งที่มาดังกล่าวว่ามาจากที่ใด
และจะดำเนินการเอาผิดตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสาร

และมีการพาดพิงถึงบุคคลที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ได้รับความเสียหาย